ตอนนี้ตัวแทนผู้ปกครองเครือข่ายผู้ปกครอง
แล้วก็สิทธิ์เก่าต่างของโรงเรียนนายกวิทยาคม
ที่จะย้ายมาสังกัดที่ โรงเรียนนครนายกวิทยาคม
เพราะอะไรเพราะผู้อำนวยการคนที่จะย้ายมาเนี่ย
มีประวัติมัวหมองไม่โปร่งใสเรื่องของการบริหารงบประมาณ
ที่สำคัญเคยก่อเหตุอนาจารย์ครูที่โรงเรียนเก่าด้วย
ถ้าเป็นดิฉันอยู่โรงเรียนใหม่ก็ไม่อยากให้มาดูแล
นี่ไงหยุดทำร้ายคนนครนายกค่ะนะฮะนี่นวคก็คือ
นครนายกวิทยาคมไม่เอาพอที่มีประวัติชั่วนะคะนี่
ถือป้ายมาประท้วงกันแบบนี้แหละค่ะเนี่ยคุณผู้ชมนี่
เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะคะหลังจากที่รู้ว่า
ผู้อำนวยการของโรงเรียนแห่งหนึ่งจังหวัดนครราชศรีมา
จะขอย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ
โรงเรียนนครนายกวิทยาคมถามว่าทำไมต้องไม่เอา
ผู้อำนวยการคนใหม่ที่จะย้ายมาจากโคราช
มาที่โรงเรียนนายกวิทยาคมนะคะ
เพราะผู้อำนวยการคนนี้เคยถูกกล่าวหาว่า
ล่วงละเมิดทางเพศหรืออาณาจารย์ครูหญิงชาวฟิลิปปินส์
ทุจริตเรื่องของการบริหารงบประมาณไม่โปร่งใส
จนเกิดกระบวนการเอาผิดทางกฎหมายแล้วก็มีการเอาผิดทางวินัยนะคะ
เรื่องดังกล่าวตอนนี้อยู่ระหว่างสอบสวนทางวินัยค่ะ
ทีนี้ทางเครือข่ายผู้ปกครองโรงเรียนนายกวิทยาคม
ก็เห็นตรงกันเสียงเดียวกันเลยค่ะบอกว่า
บุคลากรทางการศึกษาโดยเฉพาะผู้บริหารสถานศึกษา
ควรเป็นแบบอย่างที่ดีไม่ควรมีประวัติด่างพล้อยค่ะ ก่อนหน้านี้ผมเชื่อว่าหลายท่านคงตามเรื่องราว
ของเขาดีนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศ และก็การบริหารแบบไม่โปร่งใสในสถานศึกษา ซึ่งตอนนี้คดีอยู่ในระหว่างการสอบวินัยของกส
มาดังนั้นบุคลากรเนี่ยจะมาบริหารโรงเรียนนครยกคมซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษเนี่ย จำเป็นจะต้องเป็นคนที่มีมาตรฐานและมีจรรยาบรรณสมเกียรติที่จะมาบริหารไม่ใช่เอาคนที่อยู่ในระหว่างการสอบวินัยมาบริหารสถานศึกษา เราไม่ปฏิเสธการรับ
แต่ถ้าผ่านกระบวนการครบถ้วนถูกต้อง
ผลการวินัยอย่างไรให้ผลออกมาชัดเจน
เขาบริสุทธิ์ผุดผ่องเราไม่ปฏิเสธ
หลังจากนั้นนะคะเครือข่ายผู้ปกครองก็รวมตัวกันเดินทาง
ไปที่สารกลางจังหวัดนครนายกนะคะไปยื่นหนังสือให้กับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกก็คือคุณนัทพงศ์สิริชนะ
ซึ่งวันนี้จะมีการประชุมเรื่องของการ
รับผู้บริหารโรงเรียนนครนายกวิทยาคมคนใหม่
ซึ่งก็ใช้เวลาเกือบสามชั่วโมงจึงจะประชุมเสร็จนะคะ
ที่สุดแล้วมีมติ แปดต่อหก รับนะ
รับผู้อำนวยการคนใหม่เข้าประจำโรงเรียนนายกวิทยาคม
โดยให้เหตุผลบอกว่าคือตอนนี้เรื่องมันอยู่ระหว่างการ
สอบข้อเท็จจริงเพราะฉะนั้นควรที่จะให้โอกาส
ผู้อำนวยการคนนี้เอาล่ะคุณผู้ชมในเมื่อ
มติออกมาแบบนี้แล้วเดี๋ยวต้องตามกันต่อนะคะว่า
เครือข่ายผู้ปกครองสิทธิ์เก่าของโรงเรียนนครนายกวิทยาคม
เขารับได้หรือเปล่าเขาจะเดินหน้าทำไงกันต่อนะ